คุณผู้ชมไปดูลีลาการรดน้ำสังที่บอกเลยว่าโลกต้องจำ
เพราะมันไม่ธรรมดาจริงนะคะสำหรับพี่ลาล่าอาสยาม

แม่สมัยเนี้ยจะรดน้ำสังทั้งทีมันก็ต้องลีลาดีกันบ้าง
อย่างลาล่าอาสยามเนี่ย นอกจากความสวยงาม

บ่าวสาวเขาขอท่ารดน้ำสังโลมา
ลาล่าก็จัดให้แบบเนี้ย

มือมือ มือเจ้าบ่าวด้วยมือเจ้าบ่าวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สงสารบ่าวสาวคงจะเมื่อยน่าดู
อยากให้รูปดีๆสักรูปหรือยัง โอ้โห สุดยอดจ